คุณผู้ชมฮะวันนี้วันที่สิบหกใช่ไหมฮะ
ดังนั้นมีข่าวเกี่ยวกับตัวเลขมาบอกกัน
เพราะเป็นเรื่องของงูคุณผู้ชม

มันตามหาคู่เลื้อยเข้าบ้านหลังหนึ่ง
ปรากฏว่าเจ้าของบ้านเห็นก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่มาจับ
แต่ตอนจับหลุดมือ

ขึ้นไปบนนั้นได้เลขแน่นอนนะฮะคุณผู้ชมฮะ
เจ้าของบ้านบอกว่าโอ้โหได้ยินเสียงสุนัขมันเห่าไล่กวดอะไรบางอย่าง
ข้างบ้านเป็นป่าย่าแบบนี้นะฮะ
และทีนี้แป๊บหนึ่งนะสุนัขก็ไล่เหมือนอะไรบางอย่างวิ่งเข้า
เลื้อยเข้าบ้านปรากฏงูนี่แหละครับ
ทีนี้กู้ภัยมือปราบอสรพิษก็พยายามมาจับจับมัน
จนกระทั่งจับได้นี่คนข้างหน้าล่อคนข้างหลังดึงเนี่ยนะครับ
ตัวยาวประมาณสามเมตรสิบหกเซนติเมตร
เรื่องความยาวงูต้องบอกให้ชัดเจนนะ

และทีนี้คุณที่หางมันเหมือนมีรอยโดนทำร้ายด้วย
อาจจะเกิดจากสุนัขไล่กวดแล้วก็ไปงับมาแล้ว
ผมไม่ค่อยชอบดูหน้าของงูจงอางหน้ามันดุตามันดุนะคุณนะ
เจ้าของบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้เคยมีงูจงอางตัวใหญ่เลื้อยเข้าบ้านมาแล้ว

เชื่อว่าเจ้าตัวนี้คุณดูสิ
ตอนมันชูคอมันสูงเป็นเมตรเลยฮะ
เชื่อว่าเจ้าตัวนี้มาตามหาคู่ของเขา
เออดูสิตอนที่มันชูคอนะ
โอ้ยจับได้เนอะนี่ต้องเอาแบบเอากล่องรังมา
คุณภาพนี้น่ากลัวไหมล่ะ

ยัง บ้านเลขที่ แปดทับเก้า ที่ตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
เจ้าของบ้านคุณปาริดาคุณป้าอายุห้าสิบสามปีแล้ว
งูความยาวสามเมตรสิบหกเซนทันอยู่ไหมฮะ
จดครบทุกตัวนะคะจดครบทุกตัว